นี่ฮะดูสิผ้าเหลืองสายเขียวยำเนื้อขี้กัญชา
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะผ้าเหลืองคือพระไปนั่งเนี่ยดูดกัญชา
มีภาพออกมาด้วยแต่บอกว่าโอ๊ยอัตมาได้ยินข่าวว่ามันรักษาโรคได้
อาตมาเป็นเบาหวานก็เลยลองซะหน่อย ไปดูภาพเลยครับ
คุณขวัญคุณได้ยินเสียงที่ลำโพงไหมเมื่อกี้ในวัดอะ ข้างนอกอะทอดกระถินอยู่ แต่ในกุฏิเนี่ยมานั่งดูดกัญชาอยู่แบบเนี้ย เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมทำไมท่านมานั่งทำอะไรในกุฏิแบบนี้นะฮะเอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือต้นเรื่องเนี่ย เขาทอดกระถินกันอยู่นะ เขาเรียกว่ายำเนื้อ
เอามาโพสต์เอาไว้บอกว่าพระรูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่พื้นในกุฏิ
สูบกัญชาอย่างสบายใจด้านนอกกุฏิเห็นไหมเขากำลังบอกยอดกระถิ่นกันอยู่
เออทอดกระถิ่นกันอยู่แล้วทำไมแบบใส่สบงและทรงยำเนื้อแบบนี้
ขอขีดเส้นใต้ พระในคลิปนี้เป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่สุโขทัยนะครับ อุ้ยโอ้โห
พอเห็นคลิปนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปบอกชื่อวัดได้แล้วเพราะว่ามีการออกมาอธิบายเหตุการณ์ที่มันเกิด ขึ้นแล้ว ค่ะชี้แจงแล้ว
ชี้แจงแล้วนะฮะวัดฤทธิสิทธิราชเจริญธรรมตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย
ก็เป็นวัดปรากฏในคลิปเมื่อสักครู่ก็ไปเจอพระชั้นผู้ใหญ่ระดับจังหวัดไปตรวจสอบ
ทราบว่าพระที่ปรากฏในคลิปเนี่ยคือพระครูสมุสำรวยหรือว่าพระครูแมว
แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้แล้วก็ยอมรับว่าในคลิปอัตมาจริงแหละ
แต่ขอชี้แจงนะก่อนที่เกิดเรื่องอัตมาขึ้นไปบนกุฏิของพระลูกวัด
แล้วเห็นพระลูกวัดกำลังดูดกัญชาอยู่ อาตมาเนี่ยไปว่ากล่าวตักเตือนเขา
แต่เอออัตมาเคยได้ยินในข่าวว่ามันรักษาโรคได้ อัตมาเป็นเบาหวานอยู่
เคยศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่ากัญชาเนี่ยรักษาเบาหวานได้
ก็เลยขอทดลองดูดซะหน่อยละกันเผื่ออาการเบาหวานมันจะดีขึ้น
ปรากฏดูดไปสองสามครั้งอู้สำลักไม่ไหว
ก็เลยขอตัวกลับออกมาแต่ไม่คิดว่าจะมีการแอบถ่ายคลิป
อันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพระลูกวัดที่อัตมาเนี่ยไปไปตักเตือนเขา
ก็เลยเอาคลิปนี้ออกมานะฮะน่าจะแค้นที่ถูกว่ากล่าวตักเตือนไปตอนนั้นน่ะ
นะฮะก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนล่าสุดเนี่ยพระรูปนั้นศึกออกไปแล้ว
นะฟังเสียงพระท่านหน่อยนะครับ
ก็คิดว่ามัน เป็น ยารักษาโรค ก็เลย มันบอกให้ลองก็เลยลอง ถ่ายคลิป ก็แอบถ่ายคลิปดู แล้วก็
ผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่ขณะนี้เขาได้ออกจากวัดไปหรือยังครับ

ก็ทางด้านของพระครูขันติพระธาดาท่านเจ้าวาดวัดรัฐไซมูล

ประกอบกับพระครูแมวเองท่านก็ยอมรับว่าท่านสูบจริงแต่เป็นการรักษาโรค
เอามาใช้รักษาโรคไม่ได้ผิดกฎหมายเนอะ
นะฮะคุณผู้ชมแต่ท่านเป็นพระไงท่านเป็นพระ
ล่าสุดก็ถูกลงโทษภาคทันไปก่อนนะฮะ
เพราะว่าคลิปมันเพิ่งหลุดออกมาในเฟซบุ๊กนะฮะ
ขณะที่รักษาการภูมิในการสำนักพุทธ
สุโขทัยนายสุเทพคุ้มแสงบอกว่า
ปัจจุบันเนี่ยกัญชาเนี่ยแน่นอนเราทราบดี
ว่ามันถูกถอดออกมาจากบัญชียาเสพติด

ว่าการที่พระสงฆ์ไปทำอย่างนี้

อาจจะเห็นแล้วชาวบ้านไม่สบายใจ
เป็นภาพที่ดูไม่เหมาะสมสักเท่าไห
แล้วก็เขาทอดกระถิ่นกันอยู่อะเนาะนะครับ